คุณผู้ชมคะวันนี้เนี่ยพาดหัวหนังสือพิมพ์ไทยรัฐนี่
ก็เป็นพาดหัวตัวไม้เลยนะคะประกันตัวไม่ทันนอนคุก
อุทธรณ์เพิ่มโทษเจ้าสัวเปรมชัยจาก สิบหก เดือนเป็น สอง ปี สิบสี่ เดือน
คือเมื่อวานนี้ประกันตัวไม่ทัน เป็นคืนแรกที่เจ้าสัวเปรมชัยเนี่ยต้องนอนคุก
แต่ว่าเมื่อเช้านี้ค่ะก็มีการเบิกตัวนายเปรมชัยเนี่ยนะคะ
มายังศาลทองผาภูมิเพื่อที่จะฟังคำวินิจฉัยดีกา
ว่าจะอนุญาตให้ประกันตัวไหมคือเมื่อเช้าเนี่ย
นายเปรมชัยก็มาในชุดนักโทษใส่รองเท้าแตะแล้วก็มีเสื้อกั๊กกันหนาว
นอนคึกนอนคุกคืนนึง
คือเขาก็มีการวิพากษ์วิจารณ์กันว่าว่าจะได้รับสิทธิพิเศษ

แต่นี่ค่ะเป็นบรรยากาศที่เจ้าหน้าที่ราชธรรมคุมตัว
นายเปรมชัยกรณสูตรนายยงโดดเคลือแล้วก็นายธานีทุมมาศ
ซึ่งเป็นจำเลยในคดีร่วมกันล่าเสือดำในเขตรักษาพันธ์สัตว์ป่าทุ่งใหญ่นเรศวร
จากเรือนจำอำเภอทองผาภูมิ ซึ่งนี่ค่ะ
ทันทีที่นายเปรมชัยลงมาเนี่ยสีหน้าสีตายิ้มแย้มนะคะ
อยู่ในชุดผู้ต้องขังแล้วก็ใส่เสื้อกั๊กกันหนาว
ก็มายังศาลจังหวัดทองผาภูมิเพื่อที่จะฟังคำสั่งดีกา
ว่าจะอนุญาตปล่อยตัวชั่วคราวตามคำร้องเมื่อวานนี้หรือไม่
หลังจากที่สารอุทธรณ์พิพากษาเพิ่มโทษจำคุกจำเลยทุกคน
และไม่รอลงอาญาสามคน
และสารอุทธรณ์ก็ส่งคำร้องให้สารดีกาพิจารณา
ว่าจะอนุญาตปล่อยตัวชั่วคราวหรือไม่
เมื่อวานนี้ค่ะสารดีกาพิจารณาคำร้องไม่ทัน
แล้วก็เบิกตัวนายเปรมชัยกับพวกมาฟังคำสั่งในช่วงเช้าวันนี้
ผู้สื่อข่าวก็พยายามสอบถามนายเปรมชัยเมื่อเช้านะคะ
คือนายเปรมชัยเนี่ยไม่ได้ให้สัมภาษณ์ไม่ได้ตอบอะไร
ยิ้มให้กับนักข่าวแล้วก็โบกมือเบา
ขณะที่นายวิทูลแย้มพรายทนายความของนายเปรมชัยก็
ได้ปฏิเสธเรื่องคำร้องขอประกันตัวนายเปรมชัย
ก่อนหน้านี้มันมีกระแสออกมาไงบอกว่า
คำร้องประกันมันมีมากกว่าห้าสิบหน้า

อันนี้ทนายของนายเปรมชัยบอกว่ามันไม่เกี่ยวข้องกัน
สำหรับอัตราโทษที่ศาลอุทธรพิพากษาเพิ่มโทษนายเปรมชัยเนี่ยนะคะ
ส่วนนายยงโดดเคลือเนี่ยจำคุกสองปีสิบเจ็ดเดือนไม่รอลงอาญา
นางนาธีเรียมแสนจำคุกหนึ่งปีแปดเดือนแล้วก็ปรับ สี่หมื่น บาท
รอลงอาญาสองปี และนายธานีทุมมาศจำคุกสองปียี่สิบเอ็ดเดือนไม่รอลงอาญา
และให้ร่วมกันชดใช้ค่าเสียหายให้กับกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชเนี่ย
เป็นเงินทั้งหมดสองล้านบาทคือตอนนี้ผู้สื่อข่าวของเราก็ปักหลักอยู่นะคะ
ถ้าเกิดว่ามีความคืบหน้ายังไงเนี่ยเดี๋ยวจะรายงานให้คุณผู้ชมได้ทราบ
ท้ายที่สุดแล้วที่ทำเรื่องขอประกันตัวได้ประกันตัวหรือไม่นะคะ ครับ